เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีฆ่ายัดกระสอบอย่างสุดโหดในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เมื่อชายวัยสี่สิบเจ็ดปีนะคะเขาไม่พอใจเพื่อนรุ่นน้องได้มีการพูดคุยกันกินเหล้ากันในวงเดียวกัน
สุดท้ายพูดจาไม่เข้าหูใช้จอบฟาดจนตายคาที่
ก่อนจะมีการนำศพยัดใส่กระสอบแล้วใส่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปทิ้งนะคะ
ท้ายที่สุดตำรวจได้มีการสืบจากกล้องวงจรปิดและคนก่อเหตุก็ยอมจำนนไม่สามารถที่จะปฏิเสธต่อหลักฐานได้
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพพฤติกรรมนายวิชัยคูหาหรือชัยวัยสี่สิบเจ็ดปี
หลังฆ่ากระหนกพลวงศาวัดหรือกุ้งวัยสามสิบ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมีกระสอบปุ๋ยใส่ศพผู้ตายวางอยู่
เป็นภาพหลักฐานที่ตำรวจได้จากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่ง
ตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเมื่อเย็นวันที่สิบสองสิงหาคม
และยังมีหลักฐานอีกหลายมุมที่เห็นชัยขี่มอเตอร์ไซค์เอาศพไปทิ้ง
จนเป็นที่มาของการจำนวนหมดหนทางปฏิเสธ
ศพของกุ้งถูกซุกในกระสอบปุ๋ยนำไปทิ้งริมหนองน้ำบ้านโศกจานอำเภอบ้านไผ่
ตำรวจโรงพักบ้านไผ่จึงประสานกู้ภัยลงงมศพขึ้นมาผ่าชนสูตรเอาผิดคนร้าย
นางนัทธิยาพร้อมพรั่งเมียของกุ้ง
บอกเย็นวันที่สิบสองสิงหาสามีหยุดงานพาไปนั่งกินข้าวในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ระหว่างนั้นนายชัยขี่มอเตอร์ไซค์มาหาแล้วมานั่งดื่มเหล้ากับสามี
กับพี่สาวของนายวิชัยจึงพากันออกไปซื้อเหล้าเพิ่ม
แต่พอกลับมาที่ร้านก็ไม่เห็นสามีเมื่อถามนายชัยบอกว่ากลับไปกับหลานชายแล้ว
แต่พอไปถามหลานหลานบอกไม่รู้เรื่อง
กระทั่งรู้ข่าวจากเจ้าของร้านอาหารนำรองเท้าสามีมาให้
และพบกองเลือดอยู่ตรงที่นั่งกินเหล้า
ประกอบกับมีชาวบ้านเห็นนายชัยขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
นำกระสอบปุ๋ยไปทิ้งลงหนองน้ำ
และยังมีพยานเป็นเด็กแปดขวบบอกว่านายกุ้งนอนอยู่บนรถ
จึงทำให้มั่นใจว่าสามีถูกฆาตกรรมอำพราง เฮาดีๆกับมันตลอด เห็นอยู่ไสนี่ใช่ไหมกินแฟนที่เรียกมันกินตลอด อืม คือดีดีดีน้ำตลอดบ่รู้ว่าบ่รู้จักสาเหตุว่าขาเพราะอีหยังเพราะว่าแฟนฉันนี่ดีกับมันทุกอย่าง ซื้อให้มันกินทุกอย่าง
พยานสำคัญอีกปากคือนายสมคิดดวงปัดศรี
ชาวบ้านที่ไปช่วยวิชัยยกกระสอบโยนลงน้ำ
บอกตกใจที่รู้ว่าในกระสอบนั้นคือศพ
เพราะตอนนั้นนายวิชัยบอกว่าเป็นหมาของเขาสามตัว
ที่ตายไปจึงขอแรงให้ช่วยโยนกระสอบ

บันดาลโทษะใช้จอบฟาดที่ท้ายถอยและใบหน้า
จนนายกุ้งตายคาที่
จากนั้นเอากระสอบปุ๋ยในที่เก็บของมาใส่ศพ
แล้วยืมรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของญาติมาขนศพไปทิ้ง
โดยหลังทิ้งศพเสร็จก็กลับมาที่บ้าน
อาบน้ำปะแป้งนอนพักเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตามภาพหลักฐานกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายของชำ
หลังเกิดเหตุจะเห็นนายชัยออกมาซื้อสุราดื่มตามปกติ
ซึ่งห่วงนั้นมีชาวบ้านเริ่มพูดกันหนาหู

แต่เขาก็ยังปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง
จนกระทั่งมีตำรวจเรียกไปสอบปากคำ
จำนวนต่อภาพหลักฐานกล้องวงจรปิด
โดนแจ้งข้อหาฆ่าอำพลาง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน